สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คนร้ายบุกเดี่ยวปลอมเป็นคนไข้
ใช้อาวุธปืนยิงนายแพทย์ชุมพลเตชะอำไพผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระจอมเกล้า
และเจ้าของคลินิกหมอชุมพลเสียชีวิตคาคลินิก

สอบสวนทราบว่าคนร้ายเข้าไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าประมาณครึ่งชั่วโมง
ก่อนเดินทางออกมาเนื่องจากทนไม่ไหวที่ต้องรอคิวนาน
ไอเจ็บคอหวั่นติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังไปเที่ยวเขาใหญ่
ก่อนลงมือสังหารหมอชุมพลอย่างโหดเยี่ยม
ต่อมาตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้อย่างรวดเร็ว
คือนายเด่นภูมิสังทองอายุ ยี่สิบสอง ปี
พร้อมอาวุธปืนของกลางที่ใช้ก่อเหตุ

เป็นทหารเกณฑ์ที่ค่ายแห่งหนึ่งในจังหวัดประจวบคิริขันธ์

คดีนี้อดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
ยืนยันว่าปมปัญหาไม่ใช่จากเรื่องชู้สาว
แต่ผู้ก่อเหตุเสพยาจนมีอาการทางจิต
ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้
ประกอบกับมีทัศนคติที่ไม่ดี
เกี่ยวกับการใช้บริการโรงพยาบาลรัฐ

และไม่พอใจที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากกว่าที่คิด
ก็เชื่อว่ามาจากการที่เขาใช้ยาเสพติด มามานานนะครับ
แล้วก็มันทำให้เมื่อเขาไปใช้บริการโรงพยาบาลของรัฐ
ซึ่งมีปริมาณคนไข้ จำนวนมาก
ซึ่งทุกที่มันก็จะเราก็รู้อยู่แล้วว่าค่อนข้างจะโหลด

การอดทนรอคอยอะไรเนี่ยของคนร้ายเนี่ย
ก็ไม่ได้เป็นเหมือนคนทั่วไปนะครับ
ทำให้ เป็นมูลเหตุ นะครับจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้นะครับ

ผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ท่ามกลางเสียงตะโกนสาบแช่งของญาติพี่น้อง

เนื่องจากหมอชุมพลเป็นที่รักของชาวเมืองเพชรเป็นอย่างมาก
จริงแล้วมันไม่ยิงหัวแม่

ทำไมมึงไม่ยิงหัวมึงเอง

ขณะที่ลูกชายคนเล็กของหมอชุมพลเชื่อว่าคนร้ายได้วางแผนมาเป็นอย่างดี
พร้อมขอความเป็นธรรมกับข่าวที่ออกไปว่า
เพราะมีประเด็นชู้สาวซึ่งไม่เป็นความจริง
จึงเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับผู้เป็นพ่อ